คนในวงการบันเทิงที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้

รวมไปถึงนักร้องลูกทุ่งสองคนเสียงดี
นั่นก็คือพี่ไผ่พงศธรและพี่ฝนธนสุนทร
ได้ส่งกำลังใจผ่านทางบันเทิงไทยรัฐมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แสดงความห่วงใยตรงนี้ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ

ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
นะครับขอให้เจอน้องทุกคนทั้งสิบสามคนเร็วๆ
คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ
เข้มแข็งนะคะมีกำลังใจสู้นะคะ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็พยายามติดตามให้อยู่นะคะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่
และเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง สิบสาม คน
กลับมานะคะ กลับมาอยู่กับพวกเรา
กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ด้านนักร้องหนุ่มลูกอีสานอย่างคุณก้องห้วยไร่นะคะซึ่งเคยมีโอกาสได้เจอกับน้องๆทีมหมูป่าในการ
บอกว่าครั้งแรกที่ได้ยินข่าวรู้สึกตกใจมากค่ะ
แต่ก็ภาวนาให้ทุกคนนั้นกลับออกมาอย่างปลอดภัยนะคะ
พร้อมกับได้เล่าวินาทีที่เคยร่วมวิ่งกับน้องให้ฟังกันด้วยค่ะ
น้องเคยมาร่วมวิ่งเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการของพี่ตูนนะครับ
ตอนที่ไปส่งพี่ตูนที่แม่สายเข้าเส้นชัยนะครับ

ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องๆ
และที่สำคัญขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ
ทุกหน่วยงานนะครับที่ตอนนี้ช่วยเหลือน้องๆโดยที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ

ได้เห็นว่าในโซเชียลมีเดียมีความเคลื่อนไหวต่างจากบุคคลมากมาย
แล้วที่สำคัญคือเราได้เห็นน้ำใจของคนไทยนี่แหละคุณ
ที่สำคัญนะคะก็ต้องทำตามที่เจ้าหน้าที่เขาขอร้องเอาไว้ด้วยนะคะ
ว่าใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าพยายามเดินทางไปที่นั่น
เพราะว่าจะเป็นการทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานลำบากมากขึ้นนั่นเองนะคะ